ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
เป็นรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เชื่อว่ารู้กันดีอยู่แล้วว่ารถจักรยานยนต์ธรรมดากับบิ๊กไบท์เนี่ยเวลาจะขี่โอ้โหมันต่างกันมากเนอะ

คนที่เห็นคลิปนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ขี่ได้นะบิ๊กไบท์ต้องขี่ให้เป็นด้วย
ไม่อย่างนั้นจะเหมือนกับเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวลองไปดูภาพค่ะ
โอ้โหนี่ไงคะมันเป็นแบบนี้ไงคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นสามกันยายนที่ผ่านมานะคะบนสะพานใหม่ชนบุรี
คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยค่ะอายุแค่สิบเก้าครับ
คือเหมือนกับเพิ่งซื้อรถบิ๊กไบท์มาได้แค่สัปดาห์เดียวมาลองค่ะ
ลองรถเหรอมาลองรถค่ะแต่คาดว่าอาจจะไม่ชินเส้นทาง
เป็นทางโค้งด้วยเห็นไหมคะแล้วเป็นสะพานด้วยเลยเนี่ยพุ่งไปชน
คนที่เขาออกกำลังกายอยู่ที่ริมทางเท้าเขาแต่งตัวเป็นชุดออกกำลังกายชุดวิ่งเลยอะ
มีคนเจ็บนะคะยังดีเขาเจ็บไม่หนักมากนะ
แล้วเขาก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรคนขี่บิ๊กไบท์ก็บอกพร้อมจะรับผิดชอบ
โอ้โหแต่กล้องที่บันทึกเอาไว้นี่ทำให้เห็นเลยว่าคุณกำลังลองความเร็วของ รถอยู่เลยนี่ไง
เนี่ยค่ะคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยออกกำลังกายอยู่ดีโดนบิ๊กไบท์ชนนะคะ
เขาไม่เจ็บหนักนะคะคนเจ็บเนี่ยคือเหมือนกับถูก
วกกันน็อกของคนขี่บิ๊กไบท์กระแทกเป็นแผลถลอกเขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
คนขี่บิ๊กไบท์บอกว่าผมพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่คนที่เขาเห็นคลิปนี้เนี่ยที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
เขาบอกเลยว่าแบบนี้มันไม่ได้มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะ
บิ๊กไบท์เนี่ยต้องแบบต้องระวังต้องขี่ให้เป็น
ไม่ใช่แค่ขี่จักรยานยนต์ได้แล้วก็จะมาขี่บิ๊กไบค์มาลองความเร็วมาลองรถบนถนนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ บางคนก็บอกว่าก็เห็นด้วยเลยอย่างเงี้ย ที่จากนี้ไปเนี่ยคนที่ขี่บิ๊กไบค์ต้องมีใบขับขี่ด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่ใช้ใบขับขี่จักรยานยนต์อย่างเดียวนะแต่ว่าจะ ถูกต้องควรจะเป็นแบบนั้นนะ